การทำผ้าเช็ดหน้าจะเริ่มด้วยการตัดผ้าให้มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจตุรัส
กลายเพียงตำแหน่งเดียวที่มุมใดมุมหนึ่งของผ้า
และเป็นลวดลายของดอกไม้เพื่อให้เกิดความโดดเด่นสวยงาม
ในขั้นตอนการปักจะเริ่มต้นขึ้นด้วยการปักดอกก้านใบ
แล้วจึงค่อยตกแต่งเป็นเกษร
ปากลายแล้วก็จะต้องเก็บได้มัดปมด้านหลังผ้าเช็ดหน้าให้เรียบร้อย
ขอบผ้าด้วยการเนาแล้วจึงคุ้นขอบให้สวยงามด้วยผ้าลูกไม้
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน